เหตุมันเกิดจากต้นมะเขือเหี่ยว
ทำให้หลวงตากับหลวงลุงตีกัน
เถียงกันแกทำต้นมะเขือฉันเหี่ยวใช่ไหม
ฝั่งนี้ก็บอกผมไม่ได้ทำหลวงตาหลวงลุงทะเลาะกัน
ผลักฝ่ายหนึ่งล้มอีกฝ่ายหนึ่งเอาไม้มาไล่แทงอีกฝ่าย ต้นนี้เนี่ยนะ

ใช่คือฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนปลูก
เขาก็คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องมาแกล้งทำต้นมะเขือเขาเหี่ยวแน่เลย

ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นมาที่วัดแหลมงอบที่จังหวัดตราด
นะครับนี่เลือดออกเลยนะครับ
ปัญหามันคือว่าต้นมะเขือ
มันเหี่ยวกลางแปลงทำให้พระสงฆ์สองรูป
หลวงตาพาดบุญลอยอายุเจ็ดสิบห้าปีกับหลวงลุงโกศลอายุห้าสิบเก้าปี
ทะเลาะกันนี่บาดเจ็บเกือบตาย

เจ้าอาวาสเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังมาเช้าเมื่อวาน

ใครมาทำต้นมะเขือเขาเหี่ยวตายเนี่ยโมโหนู่นนี่นั่นทะเลาะกันเอะอะโวยวาย

ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของหลวงตาพาดไปกล่าวหาว่า
หลวงลุงโกศลเป็นคนทำต้นมะเขือเขาเหี่ยวตายนะฮะ
ทีนี้ก็เลยเดินหนีไปไม่อยากจะมีเรื่อง
แต่หลวงตาพาดด่าแล้วตะโกนให้ของลับหลวงลุง
หลวงลุงก็โมโหผลักหลวงตาพาด
หัวล้มไปกระแทกกับขอบปูนนะฮะ
หลวงตาพาดลุกขึ้นมาได้คว้าไม้ไล่แทงหลวงลุงโกศล

เจ้าอาวาสเป็นคนไปห้ามทั้งสองคนทั้งสองรูปนะฮะหลวงตาพาดอ้างแบบนี้
หลวงตาโดนพระโกศลทุบต้นคอก่อนแล้วก็ผลักหลวงตาล้มก็เลยโมโหก็เลยคว้าไม้ไล่แทงเขาแทงมั่วไปไม่ได้ตั้งใจจะแทงให้ตายขณะที่

ก็เขาด่าผมเขาให้ของลับผมมา
ผมก็ทนไม่ไหวก็เลยผลักเข้าไปเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน
ไปฟังเสียงทั้งสองรูปครับ
ด่าเขาไหม ผมไม่ด่าเขาผมบอกว่าใครทำ ด่าแต่คนทำเนี่ย บอกเนี่ย ครับ

อ๋อครับล้ม
แล้วก็ลุกขึ้นได้หลวงตาเอาอะไรแทงเขาอะ
ไม้ไม้ไผ่ขนาดนั้นเนี่ยอยู่ในนั้นเอง ไม่ได้ทำเลย
ใครก็ทำไม่รู้ นะเขาบอกตาใครก็ทำต้นไม้ตาตายเขาก็ไม่รู้ก็ให้ เราก็เลยโมโห เพียววูบอะ แม่จริงๆมันก็เป็น

เกือบทำให้ฆ่ากันตายสุดท้าย

แต่ว่าทางส่งเองเจ้าอาวาสมีการรายงาน

ซึ่งพระทั้งสองรูปเขาอาจจะมีเรื่องขุนเครื่องใจ

เพราะจริงแค่เรื่องต้นมะเขือเหี่ยวตาย

ใช่ค่ะต้นมะเขือเหี่ยว
แต่คนเกือบตายพระเกือบตาย